มาจากการที่มาริยาขึ้นเวทีประกวดและถูกคำถามนี้ไปแล้วนะฮะ

ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
หรือแม้กระทั่งวลีเด็ดอย่างแหวนมารดานาฬิกาเพื่อน
ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนิยามว่า
โดยแพร่กระจายในรูปแบบแนวคิดหรือการปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพื่อดึงให้คนมาสนใจในประเด็นการขับเคลื่อนทางสังคม
และมันกระจายเอาแนวคิดนะครับหรือว่าเอาประเด็นที่เขาอยากจะขับเคลื่อนเนี่ยไปสู่กลุ่มคนต่างๆ

บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องทางการเมือง
บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ใช้ในเชิงของเศรษฐกิจในการตลาด
ก็จะยิ่งทำให้เกิดกระแสสังคมมากขึ้น
ที่อาจจะเริ่มต้นจากในสื่อดั้งเดิมหรือสื่อออนไลน์ก็ตาม
แต่ว่ามันขยายผลแล้วมันโยนกันไปโยนกันมา
มันมีกิจกรรมที่เห็นชัดเจนคือตูนวิ่ง

แต่วิ่งจริง ๆ แล้วมีคนออกไปต้อนรับจริง ๆ ในในในออฟไลน์
เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี
คือตามหลักสังคมศาสตร์กับหลักทั่วไป Social Movement คือกลุ่มของการกระทำที่ถูกขับเคลื่อนโดยคนเยอะๆนะครับ แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าเป็นการต่อต้านหรือท้าทายอำนาจที่สูงกว่า อีกความหมายหนึ่งคือโซเชียลมีเดียหรือ social network Social Movement ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่คือการขับเคลื่อนทางสังคม ที่ถูกขับเคลื่อนโดยโซเชียลมีเดียหรือ
เป็นสื่อที่มีอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน แล้วมันก็เลยจะกลายเป็นโอกาสของคนที่สามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้
ให้เป็นประโยชน์ทั้งเข้าทางตัวเองได้
แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นได้เหมือนกัน
เป็นการระดมเงินที่แสดงออกถึงความสามัคคี
ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย
ที่พี่ตูนจุดประเด็นได้เหมือนกัน
ก็คือการวิ่งคือการรักษาสุขภาพ
งั้นใครก็ตามที่มีความตั้งมั่นพอที่จะทำเพื่อสังคม

พี่ตูนได้พูดเอาไว้แล้วว่าเขาเป็นนักร้อง

นอกจากนี้ยังอยากให้ทุกฝ่ายยอมรับความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน

มากกว่าที่จะสืบหาว่าใครถูกใครผิด
คมมากขึ้น ซึ่งต่อไปจะไม่ใช่นักข่าวเสมอไปละนะครับทุกคนก็จะสามารถขุด

ควรใช้วิจารณญาณไตรตรอง
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเชื่อข้อมูลทางโลกออนไลน์

เพราะความจริงมีสองด้านเสมอ